ของสองนักมวยหมัดหนัก

และสมจิตจงจอหอ

กับภารกิจหวานเสียวและฮากระจาย
คู่ไหนจะผ่านเข้าไปลุ้นเงินล้าน

รายการศึกสุดที่รัก